ว่ารอฟังกรณีป้าประดับมานานแล้ว
ก็คือป้าประดับวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี
ที่ไปแจ้งความบอกว่าลอตเตอรี่หาย
เป็นลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ หนึ่งใบ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง หกล้านบาท

แต่ว่ามีคนเอาไปขึ้นเงินก็คือนางสาวพรทิพย์อายุ๓๕ปี
เอาไปขึ้นเงินก็เลยเป็นประเด็นถกกันว่าตกลงแล้ว
ตเตอรี่นี้เป็นของใครเป็นข่าวเป็นคราวอยู่สักระยะหนึ่ง

ตรวจของคนที่ไปขึ้นเงินแล้วก็ตรวจของพ่อค้าขายลอตเตอรี่ด้วย
จากตรวจลายนิ้วมือตรวจคราบน้ำหมากด้วยจำได้ไหมคะ
เพราะว่าคุณป้าเคี้ยวหมากใช่คุณป้าเคี้ยวหมาก

พันธุ์ตำรวจเอกนิมิตแสงอรุณรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
บอกว่าตอนนี้นะคะกองพิสูจน์หลักฐาน
ตรวจคราบน้ำหมากออกมาแล้ว
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ว่าผลเป็นอย่างไร
เพราะว่าคุณป้าประดับจันอ่วมอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
เขาไปแจ้งความเอาไว้ว่าลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
งวดวันที่หนึ่งธันวาคม
หายไปภายในวัดบางขวากอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี

พันธุ์ตำรวจเอกนิมิตรบอกว่าเดี๋ยวรอสัปดาห์หน้าค่ะ
จะมีการประชุมพนักงานสอบสวนที่ทำคดีนี้เพื่อสรุปสำนวน
ถือว่าทำการสอบสวน
ถือว่ารวบรวมพยานหลักฐานต่างรวมถึงพยานแวดล้อม

ได้ข้อยุติแล้วด้วยเดี๋ยวสัปดาห์หน้ารอค่ะ
รอฟังผลว่าจะมีการสั่งฟ้องยังไงบ้าง
ส่วนคู่กรณีของคุณป้าประดับนางสาวพรทิพย์
ที่เอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินเนี่ยนะคะ
ก็ต้องรอดูต้องรอฟังเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าตอนนี้ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไป

แต่ว่าผู้สื่อข่าวไปที่บ้านของคุณป้าประดับนะคะ
ก็ไปเจอลูกสาวนางประยูนแพร่งกระโทกค่ะ
บอกว่าตอนนี้คุณป้าก็ยังขายน้ำพริกเหมือนเดิม

พอรู้ผลว่ามีการตรวจเรื่องของลายนิ้วมือ
เรื่องของดีเอนเอเรื่องของคราบน้ำหมาก

ก็รอก็รอก่อนตอนนี้นะคะ
ต้องรอฟังผลอย่างเป็นทางการกับตำรวจ

แม้ว่ากองพิสูจน์หลักฐานจะบอกกับทางคุณป้าประดับว่า
เรื่องของ ดี เอ็น เอ เนี่ยมันไม่น่าจะตรวจได้

จะเป็นลักษณะคล้ายกันกับกรณีสามสิบล้านเนี่ยค่ะ

ข้างเคียงเขาก็มาเป็นพยานว่าใช่ มันอยู่ในฉบับเดียวกัน
ทางลูกสาวของคุณป้าประดับก็บอกว่า
มั่นใจในกระบวนการทางกฎหมาย
อะไรที่มันเป็นของเรามันก็ต้องเป็นของเราแน่
ก็ยังต้องรอผลอยู่นะครับรอแถลง